คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้ากรณีที่เจ้าบ่าวหนีงานแต่ง
นะฮะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วบอกหาสินสอดไม่ทัน
กล้าไปสู้หน้าแต่ว่าไปดูบรรยากาศงานครับ
มีคนเขารีวิวเอาไว้งานใหญ่นะถือว่าใหญ่ในต่างจังหวัดเนี่ย
โต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะนะครับคุณผู้ชมฮะ ใช่ งานใหญ่งานยักษ์เลยล่ะนะเวที
แล้วตอนนี้นะตอนที่เขารีวิวงานนี้อยู่นะนี่ดูสิแขกเรือกำลังทยอยมาเลยนะฮะ
แต่ไม่มีเจ้าบ่าวงานนี้มีทุกอย่างแต่ไม่มีเจ้าบ่าว
เมื่อวานนี้นางสาวน้ำทิพย์เจ้าสาวเนี่ยก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะที่
สพนาดีปราจินบุรีใช่ไหม
จะให้เจ้าบ่าวที่อ้างว่าเป็นทหารยศจ่าสิบเอก
มารับผิดชอบค่าจัดงานสามแสนบาท
เจ้าบ่าวเจอตัวแล้วครับนายเอกสุวรรณหงษ์
หรือว่าสุวรรณหงษ์เนี่ยนะนะครับ
บอกว่าที่หนีงานวิวาเนี่ยหาเงินสินสอดไม่ทันจริง

แต่ที่ตกลงกันไว้เนี่ยกับบ้านงานเนี่ยสองแสนทองสามบาทไง

แล้วบังเอิญมีคนมาแนะนำทำไมช่างแนะนำแบบนี้

เอกคุณไปก่อนไม่ต้องไปงาน

ยืนยันว่าเขายังไม่มีครอบครัวนะ
แต่ที่สถานะมันแสดงว่าสมรส
แต่จริงเนี่ยเขาหย่าแล้ว
หย่ากับอดีตภรรยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
แต่เขาบอกว่าคนที่จะเป็นเจ้าสาวเขาเนี่ยนะ
ที่จะเป็นเจ้าสาวเขาอยู่เนี่ย

เสียใจที่ ทุกอย่างมันเป็น แบบนี้แต่อันเนี้ยมันจะมี มันคือ
นัดเจรจากับครอบครัวฝ่ายหญิงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ส่วนจะมีการจัดงานแต่งขึ้นมาอีกหรือเปล่าเนี่ย

ผมก็เอออยากให้เขาแบบเข้าใจแล้วเออ

แต่ผมไม่ได้ว่ามีเจตนาที่จะไปหลอกไปอะไร

ก็คือผมมีความสุขนะอยู่ที่นู่น
แต่บางทีมันบางอย่างเนอะ

ล่าสุดคุณผู้ชมวันก่อนเนี่ยเขาอ้างว่า
ที่ออกไปตีสองจำได้ไหมฮะ
เอาล่ะแม่ออกมาพูดแล้ว
นางสมจิตแม่ของนายเอกบอกว่า
นานทีลูกจะมาเยี่ยมเธอไม่รู้ชีวิตของลูกมากนักหรอก
ลูกเองก็ไม่ได้สนใจความเป็นอยู่ของแม่เช่นกัน
ขนาดแม่ป่วยเนี่ยฉันเนี่ยฉันเป็นโรคหลังแข็งเนี่ย
ไม่ได้มากว่าสองปีแล้วก็ยังไม่เห็นมาดูแล
เมื่อไม่กี่วันกลับมาบ้านก็ไม่คิดว่ามีเรื่องอะไรหรอกนะ
เพราะว่าไม่รู้เรื่องว่าหนีงานแต่งมา
แต่พอรู้เนี่ยแม่บอกแม่กลุ้มใจมากนะ
แม่กลุ้มใจมากไปเคลียร์กันเองนะ
แม่เองเป็นผู้หญิงก็เห็นใจฝ่ายหญิงเขา

ขนาดแม่ป่วยยังหาเรื่องกลุ้มใจกับแม่มาให้แม่อีก
แม่ว่าไงไหมคุณผู้ชมคุณพระราพร
จากนี้ตัดลูกตัดแม่กันเลย
โอ้โหคุณแม่ตัดสินใจแล้ว

เรื่องเป็นทหารไม่เป็นทหารอันนี้ชัดเจนที่สุด
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก

ข้อมูลกำลังพลของกองทัพบกแล้ว

ไม่พบนายเอกเนี่ยเป็นจ่าสิบเอก
ตำรวจสพนาดีอธิบายแบบนี้บอกว่า
ยังไม่สามารถแจ้งข้อหา ได้นะ ทั้ง อาญาทั้งแพ่งเนี่ย ที่คุณ พิมพ์ นะคะ เริ่ม
ส่วนแนวทางการไก่เกลี่ยต้องให้ทั้งคู่
นำข้อมูลหรือหลักฐานมาชี้แจงก่อนครับ
เนี่ยค่ะหนีปัญหาเรื่องเดียวนะคะ
กลายเป็นเจอปัญหาใหม่อีกหลายเรื่องเลยนะคะ